แกงหัวตาลเป็นแกงกะทิเครื่องแกงแดงที่นิยมกินกับขนมจีน โดยจะใช้เนื้อตาลอ่อนนำมาฝานบางๆล้างน้ำเกลือก่อนนำไปแกง ส่วนเครื่องแกงแดงที่ใช้มีพริกแห้งกระเทียมข่าตะไคร้ ผิวมะกรูดเกลือ
โขลกรวมกันนำไปผัดกับหัวกะทิ แล้วนำเนื้อมาใส่ในเครื่องแกงที่ผัด ใส่เนื้อตาลตามด้วยหางกะทิปรุงรสให้ได้รสชาติออกเค็มจากน้ำปลาออกหวานนิดๆจากน้ำตาลปี๊บและกะทิ เมื่อสุกแล้วก็ใส่ใบกะเพราและพริกชี้ฟ้าให้แกงหัวตาลมีสีสันสวยงาม